สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพอใกล้ใกล้สิ้นปี
มีคำถามของประเทศที่คนอยากรู้สองเรื่องใหญ่
หนึ่งอยากรู้ว่าเศรษฐกิจปีหน้า ปีหกสามจะเป็นยังไง
โจทย่อยลองลงมาก็คือว่า มันจะแย่ลงไปกว่าปีนี้ไหม
ที่เขาพูดกันว่า ปีนี้เผาหลอกปีหน้าเผาจริงประโยคนี้มาอีกแล้ว
หรือ มันจะค่อยๆกระเตื้องขึ้น ดีกว่า ช่วงที่ผ่านมา
เออตกลงเป็นยังไงแน่ นั่นเรื่องเศรษฐกิจ
สองคำถามทางการเมืองก็คือว่า
การเมืองในปีหกสาม มันจะเป็นยังไง
มันจะวุ่นวายสับสน และจะกระทบต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ให้เศรษฐกิจย่ำแย่ลงไปกว่านี้ไหม
เพราะทั้งเรื่องการเมืองและเรื่องเศรษฐกิจทุกวันนี้หนีไม่พ้นแล้วครับ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องปากท้องประชาชนแน่นอน
เอาเรื่องเศรษฐกิจก่อนครับ
เศรษฐกิจเนี่ย คนที่ไม่ใช่นัก เศรษฐศาสตร์
ไม่ใช่นักวิชาการ ก็พอจะรู้ครับ ว่า
ในรอบปีโดยเฉพาะช่วงท้ายๆปีเราเจอปัญหายังไง
ไม่ต้องไปฟังนักเศรษฐศาสตร์ที่ไหนมาบอกหรอก
ไม่ต้องไปฟังโหราจารย์ไม่ต้องไปฟังที่ไหนโหนมาทำนาย
เรารู้กับเราเองว่า เศรษฐกิจมันดีหรือไม่ดี
เรารู้เราเองว่าเงินในกระเป๋าเราเป็นยังไง
ทำมาค้าขายเป็นยังไง รายได้เป็นยังไงรู้กระจาย
แต่เราอยากรู้ว่าสภาพอย่างนี้ ปีหน้ามันจะดีขึ้นไหม
การค้าการขายมันยังจะฝืดเคือง หรือ หรือจะดีขึ้น

เอากันตรงเลยนะ ปัจจัยลบต่างยังอยู่
ปัจจัยลบอันต่อเนื่องมาจากสงครามการค้า
เนื่องมาจากทำให้เราส่งออกสินค้าได้น้อยลง
เพราะประเทศใหญ่เศรษฐกิจเขาหดตัว
เขาซื้อของน้อยลงเมื่อซื้อของน้อยลง
เราเป็นประเทศที่ส่งออกประเทศผู้ส่งออก
เมื่อขายของได้น้อยลงโรงงานก็ผลิตได้น้อยลง
โรงงานผลิตได้น้อยลงเขาก็จ้างคนน้อยลง
จ้างคนน้อยลงคนก็ตกงานเพิ่มมากขึ้น
อันนี้ปัจจัยเดิมเนี่ยยังอยู่
ค่าเงินบาทแข็งด้วยท่องท่องท่องเที่ยวก็ยังห่วงกันอยู่
ปัจจัยเดิม แล้วปัจจัยใหม่ ที่มันจะซ้ำเข้ามา
ปัญหาภัยแรง คนอยู่ในเมืองเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก

เพราะตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่เห็นกระทบอะไร
ใช้น้ำได้เหมือนเดิมอาบน้ำได้เหมือนเดิม
ทำมาหากินได้เหมือนเดิม แต่ภาคชนบทภาคการเกษตร
เจอภัยแรงเนี่ย เขาทำโน่นทำนี่ไม่ได้
ทำนาก็หายไปส่วนหนึ่งปลูกพืชไล่อะไรก็หายไปส่วนหนึ่ง
น้ำไม่มีฮะ น้ำไม่พอ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยครับ
ปีหน้าเนี่ยโอกาสที่มันมาก็คือว่าภัยแรงมันจะหนัก
แล้วพอภัยแรงหนักผลิตผลทางการเกษตรลดน้อยถอยลง
เคยทำนงทำนาเคยปลูกโน่นปลูกนี่ได้ก็ปลูกได้น้อยลง
อันนี้จะเป็นการกระทบใหญ่ คนกินเงินเดือนเนี่ย
เดือนนี้เสียท่าไปหน่อย เอาเงินไปซื้อโน่นซื้อนี่
เงินหมดแต่รอเดี๋ยวเดียว สิ้นเดือน ได้เงินเดือน
ก็แก้ปัญหาได้แต่คนที่อยู่ในภาคการเกษตรทำไร่ทำนา
ปลูกนั่นปลูกนี่ ปีหนึ่งเนี่ยเขามีรายได้หนเดียวนะครับ
หรือก็มีแค่สองหน เมื่อผลผลิตออก
ทำข้าวถ้าทำปีละหนขายข้าวได้หนเดียวได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ปลูกโน่นปลูกนี่พืชผลออกมาขายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น

ฉะนั้นถ้าปีไหนที่มันราคาตกแล้วปลูกไม่ได้ขายไม่ได้

ฉะนั้นนี่คือปัจจัยลบที่เพิ่มเข้ามาใหม่
ดูตรงนี้แล้วเนี่ยภาวะเศรษฐกิจ ผมคิดว่า
ถึงแม้รัฐบาลจะพยายามบอกว่าโครงการต่าง
แต่สิ่งที่เราเจอกับตัวเองเนี่ยสำคัญมากที่สุด
เรื่องที่สองเรื่องการเมือง
การเมืองเนี่ยต้องดูสองเรื่องการเมืองนอกสภากับการเมืองในสภา
การเมืองนอกสภาเนี่ยเขาจับจ้องไปอยู่ตรง อนาคตของพรรคอนาคตใหม่
พรรคอนาคตใหม่มีคดีอยู่สองคดีรออยู่ตอนนี้ แล้วทั้งสองคดีเป็นคดีที่นำไปสู่การยุบพรรคได้ทั้งสิ้น
คดีหนึ่งที่เรียกกันว่าคดีล้มล้างการปกครอง อีกคดีหนึ่งก็คดี
หัวหน้าพรรคให้กู้ยืมเงิน ทั้งสองคดีเนี่ย มันจะมาไม่ระยะไม่ไกลกันมากนัก
มกราเนี่ย ก็จะมีอีกหนึ่งคดีแล้ว ถ้าสมมุติว่าตัดสินออกมาว่า พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ

ถูกจำคุก มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมนี่คนก็เป็นห่วง ว่า มันมันการเมืองจะลงมา
บนท้องถนนอีกไหม แล้วพอไปประจวบเหมาะกับ กิจกรรมวิ่งไล่ลุงซ้อนๆเข้ามาอีก

สุดท้ายขึ้นมาจะเป็นยังไงนี่คนเขาก็คิดเยอะนะครับเขา
ก็เป็นห่วงเรื่องนี้กันเยอะ ถัดมาก็คือ เรื่องการเมืองใน
สภา การเมืองในสภาเปิดขึ้นมา ก็ต้องเจอเรื่องการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจ แต่ดูตามหน้าไพ่แล้วเนี่ย น้ำหนักหมัดน้ำหนัก
หมัดของฝ่ายค้าน ยังประเมินไม่ได้ว่าจะเป็นยังไงแต่คิด
ว่าไม่น่าที่จะทำให้ นายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีที่ถูก
ภิปรายมีปัญหา ถ้าจะระวังก็มีเรื่องเดียวอะ ระวังเรื่องภูมิ
คุ้มกันทางอารมณ์ของนายกรัฐมนตรี ถ้านายกรัฐมนตรีคุมอารมณ์อยู่
เป็นการถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งแรก แล้วถ้าคุมอารมณ์ได้ไม่เกิดอะไรขึ้น
อ้าวตรงนั้นก็ ก็หมดห่วงแต่ถ้า เขาก็บอกว่าถ้านายก
มีภูมิคุ้มกันทางอารมณ์บกพร่อง คุมอารมณ์ไม่ได้
ปัญหามันก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนี่ครับ
การยุบสภาก็เคยเกิดขึ้นแล้ว ในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
หรือการปฏิวัติยึดอำนาจของรัฐบาลตัวเองก็ไม่ใช่ไม่เคยเกิด
มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่หวังว่ามันจะไปไม่ถึงจุดนั้น
มันมีภาพที่สองซ้อนขึ้นมาก็คือว่า รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ จะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น
เพราะ สี่คนของพรรคอนาคตใหม่ที่เป็นสมาชิก ตอนนี้ ชัดเจนแล้วสองคน
ไปอยู่กับพรรคร่วมฝ่ายร่วมรัฐบาล คนหนึ่งไปอยู่กับพรรค ภูมิใจไทย
อีกคนหนึ่งเพิ่งประกาศไปอยู่กับพักท้องถิ่นไทยของคุณชัดเตาปูน
อีกสองคนค่อนข้างจะชัดเจนว่าจะไปอยู่กับพรรค ชาติไทยพัฒนา
ก็แปลว่าเสียงของสส ฝ่ายรัฐบาลเพิ่มขึ้นมาอีกสี่เสียง
ไปไปมามาตอนนี้เสียงของรัฐบาล เพิ่มขึ้นมา จากฝ่ายค้านห่างกันสิบเอ็ดเสียง
ทางโน้นลบไปสี่ทางนี้เพิ่มขึ้นมาสี่ก็ยิ่งห่างกันพอที่จะควบคุมสถานการณ์ได้
เรื่องเสียงปริ่มน้ำ แต่ว่าการเมืองเนี่ยดูกันตรงในสภาอย่างเดียวไม่ได้
ดูกันตรงมืออย่างเดียวไม่ได้ดูอารมณ์คนด้วยครับ เมื่อวานนี้ที่เป็นข่าวหน้าหนังสือพิมพ์
ท่านดูหัวข่าวบิ๊กตู่เจอดีจนได้สาวเบื่อนายก เต็มหูเบื่อนายกตู่ เจอเอง
ชาวบ้านพูดต่อหน้าอีกหัวข่าวบิ๊กตู่เดินไปเจอเองสาวตีหน้ารับเรื่องเบื่อนายกนี่เรื่องโรคเบื่อเนี่ย
อย่าทำเป็นล้อเล่นนะครับผู้นำทางการเมืองเนี่ยเขากลัวกันมาก อาการเบื่อไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกครับ
แต่มันเบื่อแล้วพอเบื่อเขามากก็กลายเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง
พอภูมิคุ้มกันบกพร่องโรคนั้นโรคนี้ก็ตามมาฉะนั้นผู้นำทางการเมืองเขากลัวที่สุด
อาการเบื่อของคนเพราะบางทีไม่มีเหตุผลบางทีตอนอยู่ในตำแหน่งเบื่อแต่ว่าพอพ้นไปแล้วถึงบอกว่าเออดี
อย่างนี้ก็มีนี่คือขีดเส้นใต้ที่จะตอบว่า การเมืองปีหน้าจะเป็นยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของคืนวันเสาร์นี้ครับแล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ